ตีนผีซิ่งแซงขวาชนสนั่นห้าคันรวด
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังเหตุที่เกิดขึ้นและความเสียหายก่อนนะ
แล้วค่อย ไปดูความสูญเสียที่จังหวัดราชบุรีครับ
รถกระบะก่อน รถกระบะหักหลบรถเก๋งที่ตัดหน้าเขา นะครับ ค่ะ
พุ่งไปชนมอเตอร์ไซค์พุ่งไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
ยังยังไม่หมดแล้วก็ข้ามเลนไปครับคุณผู้ชม
ทั้งเสียงเบรกทั้งเสียงชน

นี่ขนาดกล้องอยู่ไกลหน่อยยังได้ยินเลยนะ
นั่นนู่นรถกระบะน่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดและกล้องหน้ารถที่ถูกชนจับภาพ
ช่วงที่รถกระบะขับมาเร็วต้องยอมรับว่าเร็วนะ
พุ่งชนคันอื่นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ
เหตุเกิดเนี่ยสองทุ่มครึ่งสิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะครับที่ตะบนวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพนะครับ
สภาพศพถูกอัดอยู่ในรถกระบะนะครับ

คนนะคุณผู้ชมลองคิดดูดูดูดูสภาพรถกระบะ
คุณผู้ชมหันมาดูหน่อยทำอะไรอยู่หันมาดูหน่อยแล้วศพอยู่ข้างเห็นไหม
ดูสภาพรถกระบะครับชนแรงขนาดไหนโอ้โหนี่ผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตในรถกระบะคือนายประสานนงทองอายุสี่สิบสามปี
ต่อมาหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีไปเสียชีวิตอีกฮะ
นี่ดูรถดิดูรถอีกคันหนึ่งที่ถูกชนดินี่ฮะเด็กอายุสิบหกครับ
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลรวมมีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
สอบถามนางวนิดาเอื้ออนันต์รัฐกิจอายุหกสิบปี
เป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าฉันเนี่ยนะเห็นพลิกอัพ
แล้วรถเก๋งเนี่ยที่ขับตีคู่มาในเลนซ้ายก็เบี่ยง
หลบรถจักรยานยนต์มาทางเลนขวาคนขับรถกระบะก็หัก
รถเก๋งไปทางซ้ายแล้วคราวนี้พุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์
พุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์เสร็จปั๊บนะครับเสียหลักเนี่ย
หลักรถกระบะฟอร์ดนะครับกวาดไปชนรถเก๋งมัสด้าไป
ที่จอดอยู่ริมถนนฮะจากนั้นรถกระบะเสียหลักนะครับ
ที่ผมบอกไปเสียหลักแล้วมันข้ามถนนไปอีกข้ามเกาะกลางไป
ไปประสานงาครับ สภาพรถถึงเป็นแบบนั้นอะ อืม
ประสานงากับรถเมอร์ซีเดสแล้วเสียหลักนะครับ
ชนรถเก๋งยาริสที่ผมบอกนะฮะคือยาริสเนี่ยขับตามรถ
รถเมอร์ซีเดสมาไงนะครับทำให้มีรถที่ถูกรถกระบะ
ชนรวมทั้งหมดห้าคันเสียชีวิตสองศพได้รับบาดเจ็บแปดคนครับ
นายไกรสอนอายุสี่สิบแปดปีพี่ชายของคนขับรถกระบะบอกว่า
ยังไม่รู้สาเหตุของอุบัติเหตุที่แน่ชัดขณะนี้ยังพูดไม่ออก
น้องก็ตายนะส่วนน้องชายก็ไม่ค่อยรู้เรื่องส่วนตัวของเขาหรอก
เพราะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดช็อกอยู่ ใช่
แล้วก็กล้องหน้ารถนะครับรอชนะสูตรศพคนขับรถกระบะ
แล้วก็หาสาเหตุดำเนินคดีกันต่อไปครับ ค่ะ